เวลาที่คุณผู้ชมใช้รถใช้ถนนนี่เคยได้ยินไหม

เสียงท่อที่มาจากรถมอเตอร์ไซค์ที่เขา ดัดแปลงท่อเนี่ย เออ เออ แล้วแต่โทนเสียงใช่ไหม เมื่อกี้ยังนั่งคุยกับช่างภาพของเราอยู่เลยว่าเอ๊ะเนี่ยเวลาที่คนขับ เนี่ยเขารู้ตัวไหม ช่างภาพบอกว่าบางคนเนี่ยเขาใส่หมวกกันน็อกไงแล้วมันอาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่ทีนี้ชาวบ้านที่เขาได้ยินเสียงแบบนี้เขาก็รำคาญนะคุณผู้ชมเขาไม่มีโอ้โฮได้ยินสิครับ บึ้น ๆ หรือไม่ก็ เนี่ย ใช่ครับ ครับ อือฮึครับ อะฮะ ครับ อะไรมาอุดหูไปดูกันหน่อยว่าตำรวจเนี่ยเขาใช้วิธีการนี้เตือนวัยรุ่นที่ชอบดัดแปลงท่อจนมันเสียง
อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

ก็เวลาคลิปนี้มันเผยแพร่ออกไปมันแชร์ออกไปนะคุณผู้ชม คนเนี่ยมาชมเจ้าหน้าที่ตำรวจเยอะเลย บอกว่า ต้องอย่างนี้แหละคุณพี่ตำรวจดีต้องให้เขาได้ฟังบ้างจะได้รู้ว่าเป็นยังไง อืม เกลือจิ้ม เกลือเนี่ย ครับ บางคนบอกชอบวิธีการนี้หนามยอกต้องเอาหนามบ่ง เออ ใช่ฮะ